ในวงการบันเทิงเองก็ได้รับผลกระทบกันเยอะในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลกระทบอะไรและไม่ส่งผลอะไรต่อครอบครัวของคุณชาคริสแย้มนามเลย
เพราะในช่วงที่ต้องกักตัวเนี่ยค่ะก็มีโอกาสพาศรีภรรยานะคะ
คุณแอนพัทธิราแล้วก็ลูกชายน้องโพ
ลุยทำสวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีโอ้โหสนุกสนานมากดูบรรยากาศนะคะ
โดยคุณชาคริสเนี่ยบอกว่าเหมือนพรมลิขิตจริงนะ
เพราะว่าที่ดินที่ทำสวนทุกวันนี้คือเขาซื้อไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ซึ่งคุณแอนเป็นคนเมืองจันทร์
งานนี้ก็เลยได้ชื่อว่าอ้าวเป็นเขยเมืองจันทร์เต็มตัวไปแล้วจ้า
ก็เรียกว่าชาวสวนเต็มตัวครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามือใหม่หัดขับครับเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติเข้าสวนทำเองแล้วก็เริ่มเรียนรู้ใหม่ตั้งแต่แบบปลูกต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากที่จะให้สวนนี้โตไปพร้อมๆกับลูก ใช่

ชอบอยู่กรุงเทพอยู่ทุกวันนี้พูดอย่างตื่นมาจะไปจันทบุรี สำเนียงไปหมดแล้วครับ
สำเนียงน้องโพนี่เป็นคนเมืองจันทร์แล้วนะจะไปจันทบุรีนะส่วนภรรยาโพสต์เฮ้ย
คล้ายกับว่าจะได้ลูกคนที่สองเนี่ยพี่ชาคริสเขาชี้แจงนะคะว่าอ๋อจริงแล้วเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ

แล้วใจก็หวังว่าอยากจะได้ฝาแฝด
เพราะว่าเรื่องของกรรมพันธุ์ทางคุณพ่อมีเชื้อแฝดอยู่
ซึ่งหลายคนก็คงยังไม่ทราบว่าจริงแล้วเนี่ยน้องโพก็มีแฝดอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
แต่ว่าหลุดไปตั้งแต่ตอนยังเป็นไข่ในท้องคุณแม่จ้า
แต่ว่าก็ยังตั้งใจว่าจะลองแบบธรรมชาติให้ถึงที่สุดก่อน